เมื่อวานนี้แฮชแท็กนี้ฮะแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม อืม
ขึ้นมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวถามคนติดตามทวิตเตอร์แบบใกล้ชิดอย่างน้องปุ้ยก่อนแฮชแท็กนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกที่คุณแตงโมตกน้ำ
แฮชแท็กที่เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมเนี่ยติดท็อปทรีตลอดเลย
เพื่อพัทรธิดาสองเพื่อพัทรธิดาหนึ่งแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม
แตงโมต้องไม่ตายฟรีแสดงว่าอะไรคะ
แสดงว่าสังคมให้ความสนใจมากกับคดีนี้ที่เกิดขึ้น

นี่ขนาดตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีแล้วนะ

เพราะยังมีบางจุดไงฮะที่เขายังมีข้อสงสัยกันอยู่

คนนี้ด้วยฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ก่อนจะพูดถึงอันนั้นรอคิวพูดอยู่
สองเดือนที่ผ่านมาผมชอบรูปนี้ที่สุดฮะ

เมื่อวานผมแชร์ด้วยนะแชร์จากแชร์จากเพจข่าวไทยรัฐ
ผมชอบรูปนี้ที่สุดไม่มีเหตุผล

เป็นรอยยิ้มของสองคนกระติกกับแซน
ครับ สองผู้ต้องหานะฮะ
ทีนี้มาดูคุณอัจฉริยะครับเมื่อวานนี้มาตามนัดนะ
รอให้ตำรวจเนี่ยแถลงสรุปสำนวนคดี
แกก็ไลฟ์เลยผ่าน ยูทูบ ฮะ ค่ะ

ไม่ใช่มีแค่ในพีมหรือว่าในเอ็มคนนั้นนะ
มีคนหนึ่งเป็นพลตำรวจตรีต่อเต่า
นี่แหละเป็นกุญสือตัวจริงที่เป็นคนเขียนพล็อตเรื่องทั้งหมดเลย

ไม่ใช่ไม่ใช่ทนายทะแนะหมอพงหมอผีไม่ใช่เลย

พลตำรวจตรี ต่อเต่าด้วย
คุณอัจฉริยะบอกว่าพลตำรวจตรีต่อเต่าคนนี้นะ

มีการประชุมและหาวัตถุพยาน
มาสนับสนุนคำให้การของคุณแซน
แล้วก็ยังโต้ผลการแถลงของตำรวจด้วยนะว่า
บาดแผลที่เกิดขึ้นบนร่างกายคุณตังโม
มันไม่สอดคล้องกับใบพัดเรือ
ขออนุญาตนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะ
ขออนุญาตหยุดภาพนี้ไว้ก่อนนะคะ

ต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโม
มันมีลักษณะคือยาวขนานกับขาของคุณแตงโม
แต่คุณอัจฉริยะพูดเมื่อคืนนี้น่าสนใจค่ะบอกว่า
ลองจินตนาการตามใบพัดเรืออยู่แบบไหนคะแบบไหนคะ แนวขวา

ถ้าเกิดว่าโดนใบพัดเรือจริงแผลใหญ่ที่สุด

นี่อยากจะไปทำท่าให้คุณผู้ชมดูจังเลย
ถ้าตกหงายหลังแล้วเอาแบบคล่อมก็ได้นะ
ซึ่งโอ้โหโอกาสที่มันจะคล่อมไอ้เครื่องยนต์เรือเนี่ยยากมาก
แล้วตกลงมาเนี่ยแล้วใบพัดที่มันขวางอยู่
มันจะไปทำให้เกิดแผลตามแนวยาวได้ยังไง เนี่ย

แหกขาฉีกขากว้างขนาดไหนเหรอคะ?

ถ้างั้น เนี่ยก็มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกต
แล้วคุณอัจฉริยะตั้งประเด็นไว้น่าสนใจนะ

ขอบคุณมากเลยทีมงานที่ทำภาพนี้มาให้ดูนะคะ
เห็นเมื่อสักครู่ไหมคะภาพจำลองอะ
ที่เขามีการจำลองใบพัดแล้วก็

คือขากับใบพัดเนี่ยตั้งฉากกัน
แผลเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะคือแนวขวางเนี่ยค่ะ
คุณโรสลินก็นี่เขาทำใบพัดแทรกเข้ามาในแผล

นี่ไงถึงเป็นที่มาของที่ตำรวจพูดว่า
แผลต้นขาขวาเข้าได้กับใบพัดเรือใช่ไหม
นี่นี่ภาพนี้ชัดเจนเลยเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตเห็นไหม

มันจะต้องตั้งฉากกับใบพัดเรือเนี่ยนะ
แผลจะต้องเป็นแนวขวางกับขาใช่ไหม

ไม่ใช่สิแผลมันไม่สอดคล้องกับใบพัดเรือสิ

มื่อ ดูในแนว ลึก จะเป็นความเว้าซึ่งไป สอดคล้องกับ

เท่ากันพอดีสี่เซนครึ่ง

ไม่แต่ว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ไม่เชื่อนะคะ

ก็เป็นความเห็นที่ยังแย้งกับตำรวจอยู่

ทำให้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่กระแสน้ำ
จะดูดร่างคุณแตงโมเข้าไปหาใบพัดเรือ

คุณตังโมตกเรือปุ๊บจะดีดออกจากเรือ

แต่ตำรวจบอกว่าต้องขับเกินสิบน็อต

เอานักข่าวนักข่าวเราลองตกจากท้ายเรือดู

ดีดออกนะฮะ

จะเอาภาพบาดแผลจากต่างประเทศเนี่ย

อีกทั้งยังเปิดภาพวงจรปิด
ที่แสดงให้เห็นตำแหน่งของคนที่อยู่บนเรือ

ที่คุณอัจฉริยะบอกก็คือ

หัวเรือเป็นปอกับแตงโมนะ
ทุ่มสามสิบสองนาทีห้าวินาที

ค่ะตำแหน่งที่สี่เนี่ยคือคนขับเรือถูกไหม

คนที่นั่งหลังคนขับเรือ
คนที่หกน่ะคือใครนะคะ

ที่เขาแถลงข่าวเนี่ยตำรวจแถลงข่าวเนี่ย

เออคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ภาพซ้ายมือที่เป็นภาพแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ตำแหน่งที่หกเห็นคนนั่งไหมอะ
คือด้วยความเคารพตัวดิฉันเองไม่เห็น

แต่ไม่รู้ว่าจริงแล้วมีคนนั่งหรือเปล่านะคะ

ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็เลยโพสต์ไปในทวิตเตอร์บอกว่า
ชัดที่เห็นชัดเดียวคือชัดป่ะ
ตั้งไว้แต่มีคนมาต่อนะคะ
บอกว่าชัดที่ชัดชัดเดียวเลยคือชัดอัพ

อีกหนึ่งไฮไลท์ที่คุณโคนันเมืองไทย

เปิดเผยก็คือคลิปเสียงครับ
คลิปเสียงการพูดคุยระหว่างผู้ชายสองคน
พูดในธรรมนองว่ารู้จักกับปอ
และเห็นว่าน่าจะมีคนเขียนบทให้ปอ
ให้พูดว่าตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่ามันดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้

ห้าคน ของปอน่าจะจบไอ้นั่นแหละพี่แต่ว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องคดีแบบ
เรียกอะไรอะไอ้เรื่องคดีที่ที่เขาเอามาแฉอะไรอย่างเงี้ยแบบมันควบคุมยากไงพี่ก็ต้องนิ่งอย่างเดียวอะ อืม เพราะว่าดู เพราะตอนเนี้ยเพราะตอนเนี้ย
เบิร์ตรับแล้วไงพี่ตี เออ
ไม่น่าจริงไม่น่าไปออกออกเลยบอกบอกว่าไปเยี่ยวท้ายเรือเลย
ออกออกออกผิดไงพี่ตีออกออกตัวผิดไง เออ
ถ้าไม่ออกออกลูกนี้ใครใครก็มองออกไงไม่มีใครผู้หญิงไปเยี่ยว
ใส่ ใช่พี่ตีพอมันเหมือนพอมันเหมือนคือเหมือนที่นั่นบอกอะไรนะพอออกตัวไปปุ๊บพอเวลานั้นมันมันคิดได้ที่หลังอะเอา ออกตัว มันเป็นไปไม่ได้อะ โอ้ไปปรึกษาใครออกตัวไปให้ออกพี่ เห็นแล้วพี่ ไม่รู้ไม่รู้ใครไปออกเหลี่ยมนี้มา แต่บางทีมันมันอาจจะบางพอบางทีจังหวะมันคือจริงๆอะไอ้คดีมันจบแต่มันขายที่หน้าตรงแบบมันเหมือนเขาจริงๆมันเหมือนขายที่หน้ามันออกแบบนี้มันทุเรศอะ
เลยดูพากันไปโกหกกันหมดไงเรื่องเยี่ยวเนี่ย จับผิดได้ ใช่ครับ
เลย ถามว่าจะมาฆ่า
ตกรรมฆาตกรรมไม่มีหรอกดูแล้ว ฆาตกรรมมันไม่มันมันไม่ได้ฆาตกรรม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

แม่ผมนี่ก็นักสู้ครับนะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่

วันนี้พี่น้องประชาชนคนประเทศไม่รู้หรอก

แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ

ผมถามว่าที่ตำรวจสรุปสำนวนไปว่าแตงโมตกน้ำท้ายเรือ มันใช่ไหม
อายการไม่ฟังผมอะ อายการก็ต้องฟังผม
โอ้โห ไม่ใช่แม่ผมอะ
ไม่ใช่แม่ผมเมื่อวานนี้คือไลฟ์เดือดมากที่ฉันนั่งฟังอยู่
เขาตอบโต้กันแซ่บทั้งนั้นเลยเนอะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าคือตำรวจเนี่ยแยกเป็นสองสำนวน
ก็คือกรณีห้าคนกับอีกหนึ่งคนที่เป็นกุญสือใช่ไหม
ส่วนกรณีของคุณอัจฉริยะเนี่ยก็คือที่ไปร้องกองปราบแยกออกมา
ไปแจ้งความแซนที่บอกว่าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแยกออกมา
เขากับแซนไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้
แล้วคุณอัจฉริยะก็บอกที่ทำแบบนั้นเพื่อจะค้านไง
สิ่งที่ตำรวจมาสรุปสำนวนแบบนี้

ถ้าเกิดว่าเขาพิสูจน์ได้ว่าแซนให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ
อันนี้ล้มหมดเลยนะอันนี้ล้มหมดเลยต้องลื้อใหม่หมดเลย